คุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าตาสว่างตาค้าง
ยังไม่ทันไรเลยคราวนี้ขอเสิร์ฟเมนูใหม่อีกแล้ว
เมนูกุ้งแช่
บอกเลยว่าได้ยินเมื่อไหร่นะติดหู
แล้วเดี๋ยวดูท่าเต้นเขาด้วยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
สำหรับลูกทุ่งสาวขาขาวหมอลำซิ่ง
หญิงลีศรีจุมพลกับซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่า
อ้อนแม่กินกุ้งแช่ ชมกันเลยค่ะ
ขอบคุณเลยค่ะ
แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดทอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด
ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด
ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่าง
จะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้เปลี่
น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่

อะไรดีนะมอคค่าสปริตอย่าคิดนาน
หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน
เฮ้ลาเต้ลาเต้ Coffee Coffee คาเฟอีน
เฮ้ เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ใจดูหน้าตาใสใสแต่ทำไมเจ้าชู้
หน้าละอ่อนน่ารักน่าเอ็นดู
เจ้าชู้แท้
วัยรุ่นอกหักเพราะรักเขามากไปเลยหาคนปลอบใจเป็นเพื่อนคุยหน่อยแม่
กินข้าวบ่แสบทากับแกล้มก็ดีแน่ อยากกินกุ้งแช่ ไม่ต้องแค่แฟนคนเดียว
กุ้งแช่ กุ้งแช่อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่ได้กินแต่ข้าวไข่เจียว
วันนี้หนูอยากไปเที่ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวและกินกุ้งแช่นะแม่นะแม่อ้อนแม่ไงไงไงไง
ขอโทษเด้อแม่ใจแน่คนดี ที่เมาวันนี้ เพราะต้องการปลอบใจ
จะฟังคำแม่จะไม่หลงรักใครรักตัวเองเข้าไว้ อะเชื่อแม่เชื่อแม่ เชื่อแม่เชื่อแม่ไงไงไงไง

กุ้งแช่อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่
ไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นคนหลายใจดูหน้าตาใสใสแต่ทำไมเจ้าชู้
เห็นหน้าละอ่อนน่ารักน่าเอ็นดูแต่ทำไมหัวงู
เจ้าชู้แท้
วัยรุ่นอกหักเพราะรักเขามากไปเลยหาคนปลอบใจเป็นเพื่อนคุยหน่อยแม่
กินข้าวบ่แสบทากับแกล้มก็ดีแน่ อยากกินกุ้งแช่ ไม่ต้องแค่แฟนคนดี
กุ้งแช่ กุ้งแช่อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่ได้กินแต่ข้าวไข่เจียว วันนี้หนูอยากไปเที่ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกินกุ้งแช่น้าแม่น้าแม่ออนแม่ไงไง
ขอโทษเด้อแม่ใจแน่คนดี ที่เมาวันนี้ เพราะต้องการปลอบใจ
จะฟังคำแม่ จะไม่หลงรักใครรักตัวเองเข้าไว้
เชื่อแม่เชื่อแม่ เชื่อแม่เชื่อแม่ไงไงไงไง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

ที่ไปมันมีแบบนี้เป็นแบบเมนูปลอบลูกอกหักก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะคือไอเดียหลายคนแอบแซวตอนแรกคิดว่ามันมาจากตุ้งแช่

จริงไอเดียมาจากเสียงเชิดสิงโต

จะบอกว่าไอเดียนี้มาจากทีมงานหญิงลีชอบกินกุ้งแช่น้ำปลาเวลาที่
ที่เราไปดื่มหรือว่าไปปาร์ตี้ตามร้านอาหาร
แล้วก็บอกว่าสั่งกุ้งแช่น้ำปลาให้หญิงหน่อย

สั่งอย่างนั้นแหละกุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่
ไอ้จังหวะนี้มันวนอยู่ในหัวเราใช่ไหม

นักงานเสิร์ฟก็สั่งสักทีเถอะ
แล้วพอหญิงกลับบ้านไปหญิงอาบน้ำสระผมหญิงก็กุ้งแช่
มันไม่ออกไปจากหัวสักที

เหมือนคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน

หนวดกุ้งค่ะตรงหัว หนวด กุ้ง หนวดกุ้งมา

อ้อนแม่ อ้อนขวาอ้อนแม่กินกุ้งแช่ได้กินแต่ข้าวไข่เจียว

ไข่เจียวนะแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเร็ว
อีแง่อีแง่อีแง่อีแง่ ชอบมากตอนอีแง่อีแง่อีแง่ คุณรู้ไหมว่าดิฉันโดนด่าคำนี้แหละค่ะ ไม่แต่มันน่ารักเป็นตาฮักอยู่ เด้ เป็น ตาฮัก แล้วด่ายิ่งดังตอนคาปูชิโน่ก็เป็นกันอย่างเงี้ยสุดท้ายร้อยล้านเป็นไง แล้วจะบอกเลย
เป็นไอดอลอยู่แล้ว แล้วทีนี้คือถามว่าเราอ่านสมมติว่าหญิงลีอายุครบรอบ สี่สิบ
อินผ่านไปแล้ว ของคาวกุ้งแช่ผ่านไป รอบหน้าผลไม้ล้างปากเลยไหมแม่ เอาไหม เอาไหม ของหวานไหม รอดู ต้องรอดูนะคะนี่หญิงลีเต้นต้องรอดูนะคะว่า
ว่าเพลงต่อไปจะเป็นอะไร ซึ่งหญิงลีก็พาเต้นสนุกแน่นอน นะคะ ค่ะ
ก็รอลุ้นว่า ว่า มีมูมั่งไหมคะ
เพลงนี้เนี่ยเราจะแบบว่าอยากประสบความสำเร็จสักแค่ไหนยังไงไปบนที่ไหนมาบ้างไหม
วันนั้นเป็นวันที่หญิงลีไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
แล้วก็เลยถือโอกาสไปกราบพ่อยอดรักอนุสาวรีย์พ่อยอดรักที่วัดหาดแตงโมนะคะ ใช่ อ๋อเหรอ
แล้วก็ตรงกันเป็นวันบังเอิญของวันเกิดของพ่อยอดรักวันที่หกกุมภาใช่ไหมคะ
แล้วหญิงก็เลยอธิษฐานขอพรว่าพ่อหนูจะทำเพลงใหม่นะ
เพลงอ้อนแม่กินกุ้งแช่จังหวะสนุกขอให้ให้พรหญิงลี